ต่อไปนี้เขาว่ากันว่าผู้ชายในภาพนั้นเป็นพระสงฆ์
แต่เราก็ยังไม่มั่นใจว่าเป็นพระสงฆ์จริงหรือไม่

แต่ว่าท่อนล่างเนี่ยมีการห่มเหมือนเป็นผ้าเหลืองนะฮะ
คือมีภาพผู้ชายคนหนึ่งโอ้โหหุ่นแบบแน่นมีซิกพงซิกแพค
แต่ว่าเนี่ยครับ หุ่นดีมากแต่ว่าทำไมนุ่งแบบนี้
ในมือนี่คืออุปกรณ์ออกกำลังกายประมาณ
ประมาณนั้นแต่ว่าทำไมถึงเป็นการแต่งกายแบบนี้
แน่นอนมันลักษณะคล้ายพระสงฆ์นะครับ
คือเป็นภาพที่ตอนนี้ต้องบอกแบบนี้ว่าชาวโซเชียลเขาเขาก็กำลัง

กับอาจจะเป็นฮือฮานะผู้ยงผู้หญิงก็ชอบกันไป
คือเป็นกล้ามท้องซิกแพคแน่นเปรี้ยแล้วก็ถืออุปกรณ์การออกกำลังกาย
แต่สิ่งที่มันสะดุดตาแล้วก็หลายคนสงสัยคือ
ทำไมชายคนนี้ท่อนล่างแต่งกายด้วยผ้าเหลืองแบบนี้
ดูคล้ายพระสงฆ์แถมด้านหลังของชายในภาพยังเป็น
มีบาดพระวางอยู่มีผ้าจีวรพาดอยู่
ทำให้เชื่อได้ว่าชายคนนี้น่าจะเป็นพระสงฆ์จริงหรือเปล่า
ภาพทั้งหมดที่เราให้คุณผู้ชมดูมีสี่ภาพ
ถูกโพสต์ด้วยผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งเป็นผู้ชายเหมือนกัน
พร้อมเขียนคำบรรยายว่ารู้ใช่ไหมว่าการเล่นฟิตเน็ตไม่ใช่กิจของสงฆ์
แต่จะอนุโลมให้ครั้งหนึ่งซื้อเวย์ใส่บาทแบบนี้นะฮะ
ทีนี้พอภาพนี้ถูกแชร์ออกไปคุณผู้ชมแน่นอนก็สร้างฮือฮาให้กับชาวเน็ตไม่น้อย
หลายคนก็ไปในทางที่ที่ชมนะว่าพระรูปนี้รูปร่างหุ่นดีมากเลย
หลายคนก็อยากให้พระรูปดังกล่าวไปช่วยฝึกสอนการออกกำลังกายให้หุ่นดีแบบนี้
ไม่ใช่แค่นั้นคุณผู้ชมแต่บางคนนะอยากจะทำบุญทันทีที่เห็นรูปภาพนี้
แต่ว่าอีกฝากฝั่งหนึ่งก็บอกว่าอ้าวมันไม่เหมาะสมหรือเปล่าล่ะ
แน่นอนการออกกำลังกายไม่ใช่กิจของสงฆ์ผิดหลักพระวินัยหรือเปล่านะครับ
มันก็เป็นความเห็นที่ออกเป็นสองฝั่งสองฝ่ายนะครับอย่างไรก็ตาม
การคิดแบบหลงไหลใครอยากจะได้มันก็บาป
ขณะที่บางความเห็นถึงกับยอมบอกว่า
ต้องขออนุญาตอ่านคุณผู้ชมเขาเม้นแบบนี้จริงนะ ยอมตกนรกกันเลยทีเดียวอ่าว่ายังไงคะ
หมายถึงว่าอยากจะใครอยากจะได้ประมาณนั้นนะฮะ

เดี๋ยวนี้คนคอมเมนต์กันแรงนะในการแสดงความคิดเห็น
คือในโลกโซเชียลค่ะคือทุกคนก็พิมพ์ในสิ่งที่เป็นแบบว่าขำขันสนุกสนานอยากพิมพ์
แต่ว่าคือมันก็สะท้อนเหมือนกันนะว่าเราจริงจังกับเรื่องหลาย ๆ เรื่องมากแค่ไหน
เมื่อสักครู่แอบเห็นติดแฮชแท็กกุฏิยั่วสวาสโอ้ยตายแล้ว
คืออาจจะเป็นการเม้นเล่นแต่บางทีมันก็นะ
คือเข้าใจว่าเมนเล่นแหละเพียงแต่ว่าการที่ที่เราเราเล่นกันสนุกแบบนี้
ใน เรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนแบบนี้บางคนก็จะมองว่า ครับ
เหมือนเป็นการยอมรับของสังคมไกลๆว่าสิ่งเหล่านี้มันทำได้ไง
ล่าสุดผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ลงพื้นที่ไปเลย
ไปคุยกับคนโพสต์หน่อยว่าคุณเอาภาพนี้มาจากไหน
และคนในภาพเป็นใครคนโพสต์คือนายสุรเสกขวาธิจักรนะฮะ
อายุ สามสิบสี่ ปีเป็นเจ้าของร้านเปรี้ยวจู๊ดเวดดิ้ง
อยู่ที่สี่แยกอำเภอวาปีปฐุมที่มหาศาลคามคือคนนี้คนที่โพสต์นะครับ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะโพสต์ภาพเพื่อต้องการอะไรนะ
เพียงแค่ว่าเขาไปเห็นภาพนี้ในทวิตเตอร์ของคนที่ใช้คนหนึ่ง
ก็นำภาพนี้มาโพสต์ต่อเพราะตัวเองไม่มีเวลาออกกำลังกาย
เลยเห็นว่าชายในภาพเนี่ยโอ้โหกำลังเขาเรียกว่าอะไรหุ่นดีมากหุ่น

ก็เลยเอาภาพนี้ไปลงโดยไม่คิดว่าจะผิดวินัยของสงฆ์ก็ไม่ทราบ
และไม่คิดว่าจะเป็นพระจริงหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกัน
แต่ที่มาเป็นข่าวตอนนี้เพราะว่ามีคนแชร์ไปเยอะมากเหลือเกิน
และเขาเองก็ไม่มีวัตถุประสงค์จะลบหลู่ศาสนาหรือว่าพระอะไรใดทั้งสิ้น
ตอนนี้ตัดสินใจลบโพสต์ไปแล้วแต่ว่าคุณผู้ชมก็มีคนแคปมานะ

ออนไลน์นะคะถ้าครั้งหนึ่งคุณโพสต์มาลงไปแล้วเนี่ย
จำไว้เลยค่ะว่ามันจะอยู่ไปตลอดชั่วชีวิตของคนอื่นด้วยนะไม่ใช่แค่ชั่วชีวิตคุณนะ
ครับครับทีนี้มีคำถามว่าเอาแล้วคนโพสต์นี่ผิดหรือเปล่า

ตำรวจภูทรวาปีปฐุมเขาบอกว่าในการเผยแพร่ภาพชายแต่งกายคล้ายพระสงฆ์โชว์ซิกแพค
ไม่น่าเข้าข่ายผิดกฎหมายตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์
เพราะว่าไม่เห็นหน้าตาของบุคคลที่นายสุรเสกโพสต์เข้าไป
และยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าคนในภาพนั้นเป็นพระจริงหรือเปล่า
หรือแค่นึกสนุกแต่งกายคล้ายพระสงฆ์ไปยืนในกุฏิแล้วก็ไปถือพร็อพ
แล้วก็ไปถ่ายภาพแบบนี้ก็ยังไม่ทราบ
มิ้นรู้มิ้นตอบให้ ไม่ใช่พระแน่นอนค่ะ พระสงฆ์ไม่ทำแบบนี้ นะ ยังไง อืม อืม
พระสงฆ์จริงไม่ทำแบบนี้นะคะ